อันนี้คู่เพื่อนเขาเจอกันแล้วคุณเจนนี่คุณวุ้นเส้น
คือก่อนหน้านี้มีช็อตออกมาเป็นคลิปวิดีโอให้เราใจตุ้มต่อมเพราะว่าเขาเดินสวนกันในงาน
แล้วก็เหมือนเดินผ่านกันไปเลย ทักไหม
ก็เป็นประเด็นขึ้นมา เป็นประเด็นขึ้นมานะคะ
ส่วนว่านี่แหละมาโฟกัสกันเรื่องความสัมพันธ์อดีตเพื่อนซีกันหน่อย
คือก่อนหน้านี้งานอีเวนต์งานหนึ่งที่เจนนี่ไปร่วมงาน
ให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีเวลาคิดเรื่องของวุ้นเส้นเพราะตอนนี้บีซี่มากนะจ๊ะ
และเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปว่างานของป๊อกกับมากกี้
ทั้งวุ้นทั้งวุ้นเส้นทั้งวุ้นเส้นแล้วก็เจนี่
มาร่วมงานกันทั้งคู่นะคะแล้วก็ทั้งคู่บอกว่าก็งานยุ่งเหมือนเดิม
แต่ว่าหลายคนก็ได้เห็นคลิปที่ทำให้ชื่นใจ
แต่จะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวไปดูข่าวนี้กันก่อน
ต่างคนต่างแบบว่าเหมือนใช้ชีวิตทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีดีกว่า
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครรู้สึกไม่ดีต่อกันหรอก
แต่ว่าจะให้มันเป็นยังไงก็ขอให้มันเป็นเรื่องที่แบบวงในละกัน
ตอนนี้ทุกอย่างก็แฮปปี้ดีชีวิตวุ้นส่วนตัววุ้นก็โอเค
แล้วก็เพื่อนวุ้นก็น่ารักกับวุ้นเสมอ
ยังไม่เจอเลยจริงตั้งแต่นั้นยังไม่ได้เจออะไร
แล้วก็คิดว่าก็ถ้าเจอก็คงไม่ได้แบบต้องมาพูดอะไรอย่างนี้นะคะ

หลังจากสัมภาษณ์เสร็จเมื่อกี้วุ้นเส้นบอกอะไรเจอหน้าคุยได้นะคะ
ทั้งคู่ก็มีโอกาสได้ปะหน้ากันจริง

อย่างที่บอกไปว่ามากันทั้งคู่งานนี้แหละ
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยละกัน

ลงทำไมลงทำไม อ่า
อย่างที่เห็นไปนะคะขวามือเจนนี่
ซ้ายมือหลุดเฟรมไปนิดหนึ่งวุ้นเส้น

แต่ว่าวุ้นเส้นเองก็หันมาหาเจนนี่เหมือนกัน
แต่ว่าไม่มีใครหยุดทักหรือว่าพูดคุยกันทั้งนั้น

ปิดท้ายหน่อยแล้วกันให้มันรู้สึกดีกันนิดนึง

ต่างคนต่างไปนะคะ ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คลิปเมื่อสักครู่หลังจากที่คุณผู้ชมได้เห็นอะอันนี้ดูกันต่อเลยละกันนะคะดูต่อกันยาวๆ
ร่วมอยู่ในเหตุการณ์สมานรอยร้าวด้วยนะคะงานนี้บอกเลยว่าดูแล้วก็มีน้ำตาซึมคนที่น้ำตาซึมเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่สองคนนั้น
ใครคะ เออ นั่นล่ะ ค่ะ อืม คือคุณนานาคนที่เป็นกาวประสานเพื่อนรักนะ คะน้ำตาซึม ซะเองนะคะก็นั่นแหละเป็นกาวใจเธอก็โพสต์ภาพการกลับมาร่วมเฟรมอันน่ายินดีนี้ขึ้นอินสตาแกรมส่วนตัวตามด้วยข้อความว่าทุกอย่างมันจบลงด้วยความรักแบบนี้แหละค่ะ

แล้วก็อย่างที่คุณนานาพูดไว้ว่าทำไมต้อง ร้องไห้ ด้วยเออ ดีใจ ดีใจ ร้องไห้ทำไมเออก็ปลื้มปิ่มกับเขาด้วยถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆรับปีใหม่นะคะ